ส่วนเมื่อวานนี้นะคะทีมเมืองทองยูไนเต็ดค่ะก็แถลงข่าวอย่างเป็นทางการนะคะในการปล่อยตัวให้เทียทรบุญมาทันไปอยู่กับทีมในเจลีกแบบยืมตัวหนึ่งฤดูกาลค่ะ
เดินทางมาร่วมงานแถลงข่าวบรรลุข้อตกลงในการยืมตัวเจ้าอุ้มเชียร์ทรบุญมาทันจากทีมเมืองทองยูไนเต็ดเป็นเวลาหนึ่งปีด้วยตัวเองนะคะ
แล้วก็บอกด้วยนะคะว่าเจ้าอุ้มนอกจากจะใช้เท้าซ้ายได้ดีทั้งการเล่นฟรีคิกแล้วก็ลูกเซตพรีส
โดยการไปค้าแข้งกับโยโกฮามาเอฟมารินอสในครั้งนี้ของธีราทรก็จะใส่เสื้อหมายเลขห้านะคะ
เจ้าอุ้มก็บอกว่าดีใจมากที่จะได้เล่นในหลีกสูงสุดของญี่ปุ่นเป็นปีที่สอง
หลังจากปีที่แล้วค่ะได้ไปเล่นให้กับทีมวิเซสโกเบนะคะ
ส่วนเป้าหมายกับทีมโยโกฮาม่าก็คืออยากจะพิสูจน์ตัวเองทั้งในนามตัวแทนสโมสรและก็ผู้เล่นทีมชาติไทย